ส่วนที่อุบลราชธานีมีแม่คนนึงคิดสั้นเหมือนกันค่ะ
ช้ำใจหวังเข้าป่าจะฆ่าตัวตายแต่ก็มีคนมาช่วยได้ทันนะคะ
สาเหตุเกิดมาจากลูกสาวแท้ของตัวเอง
ลูกสาวบอกให้แม่ถ่ายถอนโฉนดที่ดินพื้นสุดท้ายในชีวิต
ซึ่งเป็นที่ดินมรดกสิบเจ็ดไร่ออกมาแล้วก็เอาไปขายฝากในทุนนะคะ
แต่แม่มารู้ทีหลังว่าลูกขาดส่งดอกเบี้ย
เท่ากับว่าที่ดินผืนสุดท้ายในชีวิตแม่เนี่ยเป็นของในทุนไปแล้ว
เนี่ยค่ะเป็นที่ดินจำนวนสิบเจ็ดไร่ในพื้นที่ตำบลสหธาตุ
อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีของนางสามารถพดาศรีวัย หกสิบสี่ ปีนะคะ
ที่ดินนี้ได้ตกเป็นของในทุนไปเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยนำเอาที่ดินผืนนี้ไปฝากขายให้กับในทุน
นางสามารถเล่าบอกว่าช่วงต้นปีหกสองคือต้นปีที่แล้วค่ะ
ลูกสาววัยสามสิบหกปีมาบอกกับเธอบอกว่า
แม่ช่วยไปถ่ายถอนโฉนดที่ดินออกมาจากธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือว่าธกสหน่อย
จะเอาไปขายฝากให้กับในทุนที่ชื่อวิทย์

ลูกบอกว่าจะเอาไปขายฝากในราคาสองแสนบาท
ทำสัญญาขายฝากเป็นระยะเวลาหกเดือน
แต่ว่าในสัญญาค่ะระบุจำนวนเงินกว่าสี่แสน

คำนวณแล้วเนี่ยดูยังไงมันก็มากกว่าจำนวนจริงของเงินที่ได้รับ
แม่ก็ท้วงติงไปกับลูกว่าเอ๊ะจำนวนมันไม่ตรงกันหรือเปล่า
ลูกสาวบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเขียนเผื่อไว้เฉย
จนกระทั่งปีใหม่ที่ผ่านมาแม่เพิ่งรู้ความจริงว่า
ลูกสาวแท้คนนี้เลยแหละไทยท้อนโฉนดนี้จากนายทุนคนแรก
แล้วก็เอาไปฝากขายให้กับนายทุนคนใหม่แล้ว
ราคาจากสองแสนเป็นเจ็ดแสนบาท
แถมยังขาดส่งดอกเบี้ยจนตอนนี้หลุดสัญญา
เท่ากับว่าที่ดินนี้ตกเป็นของในทุนเรียบร้อยแล้ว
แม่บอกเครียดมากปรึกษากับพ่อ
แม่ตัดสินใจพยายามเข้าป่าไปฆ่าตัวตายมาแล้วด้วย

คือที่แม่เครียดมากเพราะว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินมรดกแปลงสุดท้ายของชีวิต
ถ้าหมดแล้วนั่นก็คือไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
แม่บอกว่าหมดที่ดินนี้ก็เท่ากับว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว

เราก็ถามไปนะว่าแล้วแม่ได้ติดต่อลูกสาวไหม
แม่บอกว่าติดต่อลูกสาวไม่ได้มาเดือนหนึ่งแล้ว
ล่าสุดค่ะนางสามารถก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ส
เขื่องในแล้วนะคะเป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับลูกสาวของตัวเองค่ะ
เรื่องต้นตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ